รองผู้ว่ากทมชื่อคุณสกลทีพัทยกุล ออกมาขานรับว่า ยังมีอีกหลายจุด หลายเขต ที่จักรยานจอดบนฟุตบาท แล้วยังขี่บนฟุตบาทอยู่
แล้วแม้กระทั่งเขตชั้นในฉันยกตัวอย่างนะ หน้าโรงพยาบาลกลางไปดูเถอะ
สี่แยกเสือป่า ถนนหลานหลวง นี่เขตชั้นในนะ ยังมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ขี่บนฟุตบาทอยู่
ท่านรองผู้ว่าบอกว่าผมจะลงพื้นที่กวดขันอย่างสม่ำเสมอ และหมุนเวียนให้ครบห้าสิบเขต
เพราะยอดผู้กระทำความผิด ที่แต่ละสำนักงานเขตส่งมายังไม่เป็นที่พอใจ
เนื่องจากว่ามีบางเขตแจ้งว่าไม่มีผู้ใดฝ่าฝืนกระทำความผิดบนทางเท้าแล้ว
มันขัดแย้งกับที่ประชาชนเห็น ฉะนั้นก็ชักธงเชียร์ท่านรองผู้ว่า
เรื่องนี้เป็นปัญหากับคนเดินบนทางเท้าอยู่มากครับ เป็นปัญหากับ นักท่องเที่ยว
แล้วที่สำคัญคือ มันวิ่งสวนทางเข้ามาด้วย
ไม่ใช่วิ่งตาม ตามทางที่ควรจะไปสวนเลนมาสวนทางมาว่าอย่างนั้นเถอะ
ย้อนสอนมา แล้วใครจะไปดูทัน เสื่อมเสียมาก มีนัก ท่องเที่ยวต่างชาติเอาไปโพสต์กัน
เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศเขามาบอกว่า
เขาโพสต์ไปบอกว่าให้ระวัง
มาเมืองไทยเนี่ยเดินอยู่บนทางเท้าไม่ปลอดภัย
ให้ระวังจักรยานยนต์รถรับจ้างจะเฉียวเอา
เฉียวแล้วก็เรื่องยุ่งเลยเพราะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้น
นี่เขาเอาไปประจานกันขนาดนี้นะ
บ้านเราก็กลายเป็นเมืองที่ไม่มีระเบียบ
อันที่จริงตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมา
กอทมได้แก้โทษปรับแล้วนะครับ
ถ้าจับได้ปรับได้สูงถึง ห้าพัน บาท
แล้วแก้เกณฑ์กติกาให้มีรางวัลนำจับด้วย
เออเรื่องรางวัลนำจับเนี่ย
จะทำยังไงถึงจะได้รางวัลนำจับ
เขาบอกว่าหนึ่ง ยกมือถือถ่าย ถ่ายคลิป

ขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่บนทางเท้า
ถ่ายไว้เลย แล้วให้ถ่ายให้เห็นทะเบียนรถด้วย
เพื่อเวลาเขาจะเอาไปตรวจสอบดู
จะได้รู้ว่าอ๋อทะเบียนหมายเลขนั้น
เลขที่นั้นหมายเลขนี้ เขาจะได้เห็น
ฉะนั้นอย่าถ่ายไกลเกินไปเอาใกล้หน่อย
เมื่อได้แล้วก็ส่งไปที่สำนักงานเขต
แจ้งชื่อแจ้งนามสกุล
เลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราด้วย

วันเวลาสถานที่ที่พบที่เจอ
ว่าเวลากี่โมงวันที่เท่าไหร่เดือนไหนปีไหน

แล้วจะได้รางวัลเงินนำจับเมื่อไหร่
จะได้ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่เขต
เรียก คนขี่จักรยานยนต์คนนั้นมา

เจ้าหน้าที่เขาจะแจ้งหนังสือไปยังคนที่

มีเงินส่วนแบ่งจากค่าปรับนี่แหละ

ไปรับได้ที่สำนักงานเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบ

รับได้ภายในหกสิบวัน

เกินหกสิบวันนี้ถือว่าสละสิทธิ์
เกินหกสิบวันถือว่าสละสิทธิ์
แต่แม่ในระเบียบนี้เขาบอกว่า
ถ้าผู้กระทำความผิดไม่มาตามหนังสือแจ้ง
เจ้าหน้าที่เทศกิจจะส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
และเมื่อพนักงานสอบสวนดำเนินคดีส่งฟ้องศาล

ว่าเอ๊ะ ถ้าคนเขาไม่มารับ

อยากจะฝากท่านรองสกลทีหน่อย

ผมเช็คไปที่สำนักงานเขต

เพราะมีคนแจ้งเยอะเลยครับ

ในการที่จะทำให้ถูกปรับได้

เรื่อง โรงพยาบาล

กรมการค้าภายใน

ให้อีกยี่สิบโรงพยาบาล

ให้กรมการค้าภายในทราบ ถ้าไม่มา จะถูกปรับวัน
พยาบาลแจ้งราคายาไปว่าเขาซื้อต้นทุนเท่านี้ เขาขายเท่า
ตัวนี้เขาซื้อมาเท่าไหร่ เขาขายเท่าไหร่ระบุไว้ชัด แล้ว
นอกจากจะ ระบุไว้ชัดเฉพาะโรงพยาบาลนั้นแล้วเนี่ยท่าน
สามารถกดแล้วก็เข้าไปดูได้ด้วยว่าเอ๊ะโรงพยาบาลนี้ขาย
เท่านี้ ดูซิโรงพยาบาลอื่นขายยาตัวเดียวแบบเดียวกันเนี่ย
ให้คนเห็นหรือยัง สถานที่ติดเนี่ย เขาบอกให้ติดให้เห็น
ชัดเจน ส่วนใหญ่แน่นอนก็หนึ่งติดไว้ที่เคาน์เตอร์เวลาจะไปจ่าย
เงิน เราสามารถเอาโทรศัพท์ไปส่องดูได้เลย สองไปติดอยู่
เคาน์เตอร์จ่ายยาสองจุด ฉะนั้นก่อนจะจ่ายเงินจะรู้เลย
ว่าราคายาตัวที่หมอสั่งให้เราเนี่ยโรงพยาบาลซื้อมา
ต้นทุนเท่าไหร่ โรงพยาบาลนี้ขายเท่าไหร่ วิธีการนี้จะ
ทำให้โรงพยาบาลไม่กล้าบวกมาก เพราะ คนเขารู้ว่าต้นทุน
เท่าไหร่ เพราะคนเขาสามารถเปรียบเทียบกับโรงพยาบาลอื่น
ได้ด้วย ว่าราคายาต่างกันยังไงฉะนั้นตอนนี้กรมการค้า
ภายในหลังแต่วันที่สิบหกเป็นต้นมานี่วันที่เท่าไหร่วัน
นี้วันที่ยี่สิบเขากำลังเดินหน้าเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
อยู่ อันนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันเอาเรื่องยาก่อน ส่วนเรื่อง
ค่าหมอค่าบริการทางการแพทย์ ค่อยว่ากันอีกทีนึง เพราะ
ตรงนั้นก็ยังมีปัญหาเยอะ ยังมีปัญหาเยอะ ลดราคายาลง
มาได้แต่ว่าราคาบริการทางการแพทย์ราคาหมอ ผมเนี่ย เคย มีกระดาษแข็งๆไป ขีดเข้าไปตรงตานิดเดียว
หาหมอ หมอก็ตรวจ แล้วก็บอกอ๋อไม่มีอะไรมากเป็นรอยนิดเดียว หม
เองก็ได้ หรือถ้าไม่กล้าดึง ให้ใครดึงให้ก็ได้พระเอิญ
พอครบกำหนดสองวันผมก็ผ่านไปโรงพยาบาลเดิม มีธุระอยู่
อื่นไปบอกหมอว่าไหนก็มาแล้วหมอครับช่วยดึงออกให้
หน่อยอ้าวหมอก็บอกอ้าวถ้าอย่างนั้นดึงออกให้ ไม่กี่วินาที
เรียบร้อยครับผมก็ยกมือไหว้หมอขอบคุณครับ ปรากฏว่าพ
เดินออกจากหมอโรงพยาบาลนางพยาบาลบอกเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว
นะฮะเอามือแตะนิดเดียว ไม่ถึงสองวินาทีผมนึกในใจเอออย่าง
งี้กูทำเองดีกว่าแต่ว่าเพราะเอิญว่าผ่านไปแล้วก็เจอหมอ
ให้หน่อยนี่เห็นไหมครับมันเกินเหตุไหมล่ะครับแบบนี้มี
เยอะเอาล่ะนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้สองเรื่องเลยครับ
เรื่องสองราวก็ใกล้ชิดกับพวกเราเหมือนกันนะฮะเรื่องการจราจรแล้วก็
เรื่องของค่ารักษาพยาบาลด้วยนะครับขอบคุณอาจารย์สุภาพ